ไม่หมดคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเล็กน้อย
ที่เกิดขึ้นจากการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคุณผู้ชม
คือปกติแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะแกะเมล็ดทานตะวันออกมาทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ย

วันนี้นอกจากจะแกะทีละเม็ดแล้วเสียเวลานานแล้ว
มีเครื่องที่มันสามารถทุ่นแรงได้
อันนี้เป็นภาพการที่แกะด้วยมือ

แกะเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าเครื่องที่มันกระเทาะเปลือกออกมาอีกทีนึง
ซึ่งมันก็จะใช้เวลาพอสมควรแหละกว่าจะแกะออกมาได้
เอามาดูหน้าตาสิออกมาแล้วเป็นยังไง
ส่วนนี้ก็เป็นแบบใช้เครื่องนะครับทั่วไปในการที่จะเอาเมล็ดแยกออกมา
จากตัวของดอกทานตะวัน
ทั่วไปผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเคยเห็นแบบนี้
คือมันจะมีสองแบบแบบใช้เครื่องแล้วก็แบบใช้มือ
แต่ซาร่าโอ้มันสุดยอดมาก
เดี๋ยวนี้มันมีแบบใหม่ออกมาแล้ว
ต้องค่ะจอร์สเดี๋ยวเราจะพาไปดูนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น

คือมันเป็นไอเดียแบบบ้านแต่ว่ามันเก๋มากนะคุณผู้ชมค่ะ
พระครูแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนบ้านสาแพ้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง

เอามาช่วยทุนแรงในการแกะเม็ดทันตะวันออกมาแบบนี้
เพราะว่ามันทำได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ
ปั่นเอาเม็ดออกมาเม็ดแบบที่แห้งแล้วมันก็จะกระเทาะออกมาได้ง่ายถูกไหม
พอปั่นออกมาเสร็จก็ไปขายแล้วก็ไปทำพันธุ์รุ่นต่อไปอะไรก็ว่ากันไป
และดอกทานตะวันเนี่ยปลูกจากความร่วมแรงร่วมใจของพระพิสุชาวบ้าน

โดยมีพระครูสันติพนารักษ์ค่ะเจ้าอาวาสวัดสาแพะ
เป็นผู้สนับสนุนเงินจำนวน๕๐๐๐บาท
ปลูกไว้ทั้งหมดเกือบสามสิบไร่นะคะ
ปลูกที่บริเวณริมถนนสายแจ้ห่มกิวลม
ซึ่งต่อไปจุดดังกล่าวเขาบอกว่าชาวบ้านจะช่วยกันพัฒนา
ให้มันเป็นจุดชมวิวชมทุ่งทานตะวันของหมู่บ้านด้วย
อันนี้นะเป็นไอเดียที่ดีมากคุณผู้ชม

ใครที่แบบมีอาชีพแกะเมล็ดทันตะวันอย่างนี้
ลองดูแต่ขออนุญาตนิดนึง

โอ้โหปั่นไปหลุดออกหมดเลยคุณ

หลุดค่อยปาน

ใครจะมาคิดได้อยู่ในจักรยานเอาคว่ำลง

ดอกยางนี่ลาศิกขาบทหมดแล้ว
เอาไปใช้แกะเมล็ดทันตะวัน
โหดอกยางอะไรจะลาศิกขาได้
ก็มันศึกไง

ไปลองดูนะครับเออ ไปลองทำแบบนี้เหรอ?
ถ้าเกิดว่ามีเมล็ดทานตะวันแห้ง

ใช่คือปั่นเสร็จแล้วเขาเอามาให้คุณชนะแกะ